คุณผู้ชมค่ะนี่ข้างหลังศึกพ่อค้าแทงกันยับกลางตลาด
ไหนพูดแบบนี้แล้วก็ไปตลาดกันหน่อยดีกว่า
ไม่ได้ไปเช็คราคาสินค้าไปเช็คกันหน่อยเฮ้ยเก๋าจริงหรือเปล่า
พ่อค้าผักสดกับพ่อค้าขายเนื้อก็ขายกันคนละอย่างนะ
แต่ทำไมไม่รู้แทงกันยับคุณผู้ชมค่ะไปดูหน่อยค่ะ

มันเป็นคลิปจากภาพวงจรปิดในตลาดสดเจริญศุกร์

ถนนพญาตรังนะคะที่อำเภอเมืองจันทบุรีคุณได้ยินเสียงไหมเฮ้ยเฮ้ยหยุด
คนค้าขายด้วยกันหยุดหยุดหยุด เขากระโจนจากแผงฝั่งตรงข้ามมาใส่เลยนะ
คือมาอย่างไวคุณผู้ชมคือตอนแรกเนี่ยคือประชาชนเขาก็เช้านะ
เดินมาจับจ่ายซื้อของปกติไอ้มุมเนี่ยที่เราวงไว้ให้คุณผู้ชมเนี่ย
ผู้ชายร่างใหญ่คนหนึ่งกระโดดเข้าล็อกคอผู้ชายอีกคนก็เลยเกิดเหตุชนลุมุนวุ่นวายแบบนี้ค่ะ
เสียงร้องของพ่อค้าแม่ค้าเนาะแผงข้างเอะอะโวยวายกันเต็มเลยนะฮะ
บอกว่าให้ทั้งคู่หยุดก่อนแล้วสุดท้ายสัมภาพเนี้ยคุณผู้ชมต้องขอนุญาตเบอร์ภาพเพราะอะไรนี่คือเลือดเพราะทั้งตัวเลยคือหลังจะเกิดเหตุค่ะตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี้ยเขาตรวจสอบช่วยเหลือผู้บาดเจ็บผู้บาดเจ็บเนี้ยที่ถอดเสื้อเนี้ยเป็นอ่าชื่อว่านายูนะเขาเป็นพ่อค้าเนื้อสด
ก็ถูกหาเรื่องก่อนก็เลยต่อยคู่กรณีไปสุดท้ายต่อยกันไปต่อยกันมาเขาก็เลยโดนแทงค่ะ ส่วนผู้ก่อเหตุไม่ได้หนีไปไหนนะก็แผงข้างๆกันนั่นแหละพ่อค้าขายผักสด ชื่อว่านายบดินเดชาคุณ เฟิร์สคุณเฟิร์สพ่อค้าเฟิร์สอายุยี่สิบแปดปีแล้วนะคะนี่คนแทง ตำรวจควบคุมตัวแล้วก็บเออ นี่ เนี่ย อ๋อ อกเลยว่าเขาบอกว่าก่อน
เขาก็คุยกับเมียเขาอยู่ดีเรื่องที่นายยูเนี่ยคนเจ็บเนี่ยพ่อค้าเนื้อสดเนี่ยนำเหล็กมาออกเชื่อมตรงร้านขายของในร้านเขาอยู่ติดกัน เขาบอกเขาคุยกับเมียนะไม่ได้คุยกับผู้บาดเจ็บเลยแล้วก็ไม่ได้โวยวายอะไรด้วยแล้วจู่ๆคนเจ็บเนี่ยก็เดินเข้ามาต่อยแล้วก็ล็อกคอเขาไม่ยอมปล่อยเขาตัวเล็กกว่าไง เออพ่อค้าขาอืมอืม ยผักตัวเล็กกว่าเขาบอกเขาก็เลยต้องป้องกันตัวก็คว้ากรรไกรมาจ้วงแทงเข้าไป พ่อค้าแม่ค้าในตลาดช่วยกันห้ามเออ
อุตลุดเหมือนกันคุณผู้ชมเดี๋ยวไปฟังเสียงพ่อคงพ่อค้ากันหน่อยนะ เขาลุกขึ้นมาต่อยผมเลย ใช่ครับ เขาล็อกคอผมแล้วผมคว้ากรรไกรได้อยากจะสลัดให้หลุดผมเลยสวนเขา เราเราใช้อะไรแทง
เลย ผมนั่งผมนั่งกินข้าวโพดอยู่เฉยๆเปิดกล้องวงจรปิดดูก็ได้ครับ อันนี้พ่อค้าผักนะคนแทง เออคืออารมณ์ประมาณว่าพ่อค้าเนื้อเขาไปออกเด็กที่อยู่ตรงร้าน ซึ่งร้านอยู่ติดกัน แล้วเหมือนคุณพ่อค้าผักเนี่ยเขาคุยกับเมียเขาว่าเอ้ยจะมาออกทำไมแล้วมันกลิ่นมันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วเหมือนฝั่งนั้นได้ยินก็เลยแบบแหม่กระโจนมาต่อยเลยใช่ไหม อ่า ร้านมันติดกัน ค่ะอ่าอ่าอ่า แต่เขาบอกว่าพ่อค้าผักนี่นะเขาบอกเขาไม่ได้ไปว่าทางนู้น